อันนี้เป็นเหตุประหลาดเกิดขึ้นตอนกลางคืนเลยมีที่บ้านพักเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่ค่ะ
มีสัตว์ที่มีปีกบางอย่างเป็นฝูงใหญ่เลยบินเข้ามาเล่นไฟ

กันทั้งฝูง มากันทั้ง ฝูง แล้วอ๋อ เสียงมัน น่ะเสียงมันดังมากคุณผู้ชม

โหเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
คลิปนี้เป็นฝูงพึ่งหลวงนะคะ
จะว่าเป็นพันก็ไม่ใช่มันเป็นหมื่นตัว
บินวนอยู่ที่หลอดไฟภายในบ้านหลังนี้อย่างน่าสะพึงกลัว
มีคนนำคลิปนี้มาโพสต์และระบุข้อความว่า
น้องพึ่งมาเยือนสะเทือนทั้งแขวงพักหลับพักนอนน่าว่าคืนนี้นะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นฝูงพึ่งบินเสียงดังเลยบริเวณหลอดไฟหลังบ้าน
และยังไปเกาะตามเครื่องซักผ้าเกาะตามพื้น
คือคนในบ้านหวัดภาวะแน่นอนเจอพึ่งแบบนี้นะคะ
กลัวถูกรุมต่อยบาดเจ็บหรือบางคนถ้าแพ้เนี่ยคือถึงขั้นเสียชีวิต

เขาต้องรีบปิดประตูปิดหน้าต่างมิดชิดป้องกันฝูงพึ่งบินเข้าไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยติดต่อไปคนที่โพสต์นะคะ
คือนายสมชายแก้วกาสอนอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่บอกว่า
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่ค่ะ

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปด มิถุนายนเมื่อคืนนี้เอง
ฝูงพึ่งมันมาจากไหนก็ไม่รู้
บินเล่นรอบหลอดไฟแล้วเกาะตามบ้าน
เขาก็เลยใช้มือถือถ่ายไว้และนำมาโพสต์เตือนภัยในโซเชียลด้วย
ส่วนเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยช่วงประมาณสองทุ่ม
แล้วหลังจากนั้นประมาณเที่ยงคืนมันก็ค่อยทยอยบินหายไป

เป็นซากพึ่งที่ตกมาตายเกลื่อนโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่เนี่ย

ฟังเสียงของคนที่เขาเป็นคนโพสต์คลิปนี้หน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวเราก็เลยต้องไปที่บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ
ก็ไปดูเป็นบ้านเลขที่ สามสี่สามทับสองหนึ่ง
ก็พบกับนายสมชายแล้วก็พาไปดูซากพึ่งด้วยนะ

มันเป็นพึ่งหลวงแล้วขนาดตัวคือโตเต็มวัยแล้ว

แล้วพึ่งส่วนใหญ่เนี่ยยังมีที่ถ้ามันมีชีวิตเนี่ยมันก็บินไป
แต่บางตัวก็คือตายก็คือนอนแบบนี้ไปแล้วนะคะ
นายสมชายบอกว่าฝูงพึ่งมันไม่ได้บินมาที่บ้านเขา

ค่ะ บ้านใกล้เคียงอีกเกือบทุกหลังก็เจอฝูงเนี้ยคือบินไปเหมือนกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนใหญ่จะเห็นฝูงผึ้งบินช่วงกลางวันมากกว่า ผึ้งหลวงเนี่ยคืออันตรายนะคุณผู้ชมดูไว้เลยผึ้งแบบนี้นะคะ
ถ้าใครแพ้พิษเนี่ยอาจจะถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เพราะว่าเคยมีคนถูกรุมต่อยจนเสียชีวิตมาแล้ว
สาเหตุที่มันรุมบินกันมาเป็นฝูงขนาดนี้เชื่อว่าน่าจะมีคนไปตีรังพึ่งหลวง
แล้วมันก็เลยต้องบินอพยพมาในช่วงกลางคืนแบบนี้นะคะ

แล้วคือเขาเก็บกวาดยังไงแล้วเชื่อว่าเขาไม่น่าจะกล้าทำ
ยังหรอกต้องรอมันนิ่งก่อนเดี๋ยวมันยังไม่ตายไง
น่ากลัวจริงนะคะคุณผู้ชมแหมพี่ป้อมมีบอกเลขที่ไปด้วยแล้วนะ